ในช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของคลิปที่เป็นคลิปอุบัติเหตุ
เป็นอุทาหรณ์เตือนใจของผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีรถคันหนึ่งพยายามที่จะกันไม่ให้รถคันหลังแซง
แต่ปรากฏว่าถูกรถอีกคันนึงชนท้ายนะคะ
จากนั้นก็เสียหลักแล้วไปเฉียวชนกับรถที่ร่วมทางอยู่
มีรถเสียหายในเหตุการณ์นี้ถึงสี่คันค่ะ
นี่เป็นนาทีที่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบริเวณทางลงสะพานภูมิพล
มุ่งหน้าถนนพระรามสามของเช้าวันพุธที่ผ่านมาค่ะ

ได้เปลี่ยนช่องจราจรลักษณะที่จะกันไม่ให้รถยนต์

จนทำให้ถูกชนท้ายเสียหลักและชนขอบสะพาน
ที่รถคันนี้จะพุ่งไปทางเลนขวา
แล้วก็เสียการควบคุมไปปาดหน้า
รวมรถยนต์เสียหายทั้งหมดสี่คันนะคะ

เขียนข้อความเตือนใจผู้ใช้รถด้วยค่ะว่า
ขับรถนั้นต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง
อย่าประมาทเพราะอาจจะโดนชนท้าย
และสะบัดเหวี่ยงอย่างแรงโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ
ขณะที่ผู้ที่เข้ามาชมคลิปก็ตั้งข้อสงสัยว่า
อาจจะมีการปาดหน้าหรือว่าทะเลาะวิวาดกันมาก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนี้หรือเปล่า
ด้านร้อยตำรวจโทชัยพักสมพักดีรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจบางโพงพางเจ้าของคดี
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าหลังจากเกิดเหตุผู้ขับขี่ทุกฝ่ายสามารถตกลงกันได้ค่ะ
และไม่ได้ติดใจเอาความกันแต่อย่างใดส่วนเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น
ทางบริษัทประกันภัยเป็นผู้รับผิดชอบ
อย่างไรก็ตามพันธุ์ตำรวจเอกนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจบางพงพางก็จะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้ง
ซึ่งเบื้องต้นสั่งการให้ร้อยตำรวจโทชัยพักชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วค่ะ